ท่านผู้ชมครับมันมีเรื่องหลอนเกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะฮะ คือบ้านหลังนี้เนี่ย ลูกสาวเขามีอาการทางจิตประสาท ค่ะ
เขาจะอยู่กับแม่แม่ก็แก่ชราแล้วชาวบ้านก็เห็นอย่างนี้กันเรื่อยมาแต่เชื่อไหมฮะสามสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เห็นแม่
ก็คิดว่าเออสงสัยป่วยไม่ได้ออกมาที่บ้านไม่ได้ออกมานอกบ้าน วันนี้เพื่อนของลูกสาวเนี่ยเขามาหา ถามเอาแม่อยู่ไหนลูกสาวบอกแม่อยู่ด้านบนบ้าน
ข้างล่างเป็นปูนข้างบนเป็นไม้แบบนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะฮะ
นี่จะมีใต้ถุนนะข้างล่างนะครับ คือแถวนี้เป็นบ้านเช่าลักษณะเดียวกันหมดเลยนะฮะ
จะมีลักษณะแบบนี้อยู่สิบหลังด้วยกันบางหลังก็มีคนอยู่บางหลังก็ไม่มีคนอยู่
แต่หลังเนี้ยแม่กับลูกนี่เขาเช่าอยู่มานานแล้ว นี่ฮะได้เจอกับเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆบ้านหลังนี้นะฮะ อืม
นี่ฮะเธอบอกว่าอย่างนี้ครับเธอบอกว่าเธอเช่าบ้านอยู่หลังตรงข้ามบ้านหลังที่เกิดเหตุ
เธออยู่มาปีกว่า ตอนที่มาอยู่เนี่ยก็เจอกับลูกสาวคุณยายคนเดียวที่จูงจักรยานเมื่อกี้เนี่ยนะ
ที่มีอาการทางจิตประสาทนะที่ชื่อเอนะชื่อสมมุตินะฮะ แล้วก็เจอเป็นบางครั้งด้วย ซึ่งเอเนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมก็คือ กลางคืนไม่อยู่บ้าน
กลางคืนไม่อยู่บ้านนะ ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนแต่กลางวันเนี่ยเอเขาจะกลับมาที่บ้านเขาจะขี่จักรยานมานะ
มีของกงของเก่าข้าวของต่างเนี่ย เอามาเต็มเลยแล้วก็มาวางทิ้งไว้ที่บ้าน
แต่ตัวเอเนี่ยจะไม่ขึ้นไปชั้นบน จะอยู่แต่แคร่ใต้ถุนชั้นล่าง อืม
อันนี้คือเพื่อนบ้านบอกพฤติกรรมของเขาเป็นอย่างนี้

ก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดจะมาย้อนคิดดูนะเอเขาอาจจะกลัวว่า แม่เขาเสียชีวิตอยู่ข้างบนแล้วเขาไม่รู้จะทำยังไงเขาไม่รู้จะบอกใครหรือเปล่า

กลางคืนซึ่งไม่รู้ว่ามีใครไม่ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปนอนที่ไหน แต่กลางวันเนี่ยเขาจะกลับมาพร้อมกับจักรยานแล้วก็ถุงพลาสติกเต็มเลยเก็บข้าวเก็บของของเก่ามาแต่ก็ไม่ขึ้นบนบ้าน อยู่ที่แคร่ใต้ถุนข้างล่าง

ซึ่งความจริงแล้วเขาก็ไม่ได้มีพิษภัยกับใครนะชาวบ้านแถวนี้บอกสำหรับเอนะฮะ ชาวบ้านบางคนบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยอันนี้คือทางเจ้าของบ้านหลังนี้ที่คุยกับเราเขาเล่าให้ฟังนะเพราะเขาเพิ่งมาอยู่ปีกว่าแต่ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นี้นานๆเนี่ยอยู่มานานแล้วบอกว่าเอเนี่ยเขาอยู่กับแม่ แม่ชื่อยายอารี ยายอารีแกป่วยเป็นอัมพฤกษ์แกจะอยู่แต่ข้างบนบ้านอ่านี่นะฮะ

มาถึงก็ถามเอว่าเอาแม่อยู่ไหนอ่ะเอเขาก็พาเดินขึ้นไปบนชั้นสองของบ้านนะพอเพื่อนขึ้นมานี่ฮะเจออย่างนี้เลยฮะเพื่อนบอกโอ้โหแทบเป็นลมเจอกระดูกคุณยายอยู่บนเตียงไม้บนชั้นสองของบ้านแล้วก็มีขยงขยะอะไรเต็มไปหมดเลยเพื่อนของเอเขาก็เลยแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบ
คือเพื่อนเขามาคุยกับเพื่อนเขาอยู่แล้วว่าแค่สงสัยว่าอาจจะย้ายอาจจะอยู่อาจจะอยู่ข้างบน แต่ก็คิดไว้แล้วถ้าไม่อยู่แกจะไปไหนก็ก็ ก็รู้อะในใจอะคิดไว้นะแต่ แต่ก็ไม่ได้ไปแบบเออต้องไปแจ้งความอะไรเพราะเราไม่ใช่ญาติเขาไงแต่ก็คิดว่าเออถ้า ถ้าเขามีแม่มาอยู่ยายอาจจะอยู่ข้างบน ใช่ คิดคิดว่ายายจะอยู่ข้างบน คือ
ชาวบ้านเขาก็ เขาก็ไม่ไม่รู้ว่าคุณยายหายไปไหนแต่ก็คิดว่าอาจจะไปอยู่กับใครหรืออาจจะอยู่แต่ข้างบนอย่างนี้ไง นี่นะฮะดีนะวันเพื่อนเขามาหานะเพื่อนของของลูกสาวคุณยายมาหานะครับทางกู้ภัยนะครับบอกว่าหลังจากได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบที่บ้านนะครับ พอมาถึงเนี่ยพบว่ากระดูกบางส่วนจะอยู่บนเตียงไม้นะฮะ แต่จะมีส่วนที่เป็นท่อน
ที่ไปอยู่ใต้เตียงนะ ซึ่งคิดว่ากระดูกที่แยกกันไปเนี่ย น่าจะเป็นพวกแมวอะบางทีวิ่งขึ้นมาบนบ้านแล้วก็คาบกระดูกแล้วก็มีชิ้นส่วนที่ไปอยู่ใต้เตียงก็มีนะฮะเพราะว่าที่บ้านก็เจอแมวหลายตัวอยู่ ตอนที่ไปพบนะครับพี่ครั้งแรกก็มีทั้ง โครงกระดูกของแมวด้วยครับเพราะแกเลี้ยงแมวไว้เยอะบนบ้าน คาดว่าน่าจะเป็นแมวครับคงจะคาบโครงกระดูกแกครับคาบไปวางไว้ใต้เตียงบ้าง
คาบไปวางไว้ ตามห้องต่างๆบ้างอย่างเงี้ยครับพี่ใช่ครับแล้วก็มีหัวกะโหลกแมวมีโครงกระดูกแมวอีกสอง สองตัวครับ ครับใช่ครับ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าคุณยายอารี ที่ป่วยเป็นอมพฤกษ์เนี่ยนะฮะ ก็น่าจะ เสียชีวิตอยู่บนเตียงบนบ้านนะฮะ
แล้วที่ใกล้เตียงนี่มีไม้พยุงสามขาอยู่ด้วยนะฮะ ที่เป็นเหมือน walker เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ทางกู้ภัยก็ช่วยนำกระดูกเนี่ยห่อผ้าขาวส่งไปนิติเวชโรงพยาบาลชนบุรีเพื่อชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อนนะครับ
หลังจากที่ ทราบข่าวแล้วก็แจ้งเหตุกันไปมี ลูกชายอีกคนหนึ่งของคุณยายอารีเป็นน้องชายของเอเขา มาพบเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ
บอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาพี่สาวไปรักษาอาการทางจิตนะฮะแต่ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
บางทีลูกที่อยู่ที่อื่นอาจจะจ่ายไว้ให้ก็ได้
ใช่ไหมให้ให้แม่เขาอยู่กับพี่สาวนะฮะ
แต่เท่าที่สอบถามคนในครอบครัวก็
ชาวบ้านบอกว่าช่วงสี่ปีที่ผ่านมา
เขาไม่ได้กลิ่นเหม็นเน่าหรือว่ากลิ่นลักษณะอะไรผิดปกติออกมาเลย